โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมฮะทำอย่างดีเลยนะ
ยังหรูเลยนะอุปกรณ์การพนันแบบครบครันเลยนะ
พนักงานใส่เครื่องแบบแบบนี้เลยนะครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตมเข้าไป
บุกเลยคุณสตมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสตมนำกำลังพร้อมหมายสารอาญา
บุกเข้าไปตรวจค้นโรงแรมแห่งหนึ่งย่านงามวงวานภายหลังจากสืบทราบว่าโรงแรมแห่งนี้
บนชั้นแปดชั้นเก้าชั้นสูง ลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนันขนาดใหญ่
ผลการตรวจค้นนะครับพบว่าภายในถูกตกแต่งอย่างหรูหรามีโต๊ะพนันหลายประเภท
ทั้งโต๊ะบาคาร่าหกโต๊ะนะฮะตู้สล็อตหกเครื่องเครื่องยิงปลาหนึ่งตัว
ไพ่ร้อยกว่าสำรับนะครับแล้วก็มีชิปแลกเงินหลายสิบล้านพร้อมเงินสดอีกทั้งสิ้นสามล้านห้าแสนบาทนะครับ
โดยแต่ละโต๊ะจะมีคอมพิวเตอร์และพนักงานประจำโต๊ะคอยควบคุมดูแลอยู่
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นนักธุรกิจชาวจีนแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยว
เรื่องต้นตำรวจจับกลุ่มนักพนันชาวจีนได้ทั้งหมด ยี่สิบหก คนนะ
ก็รวมเป็นสี่สิบเก้าคนที่ควบคุมตัวไป
ของกลางและเงินสดส่งพนักงานสอบสวนสพรัฐนาธิเบส
เจ้าของพื้นที่ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
หลังจากนี้จะสืบสวนหาเจ้าของบ่อนตัวจริง
เพราะว่าถ้าเป็นบ่อนขนาดนี้ได้คุณลงทุนมหาศาล
เป็นคนรวยคนไฮโซคือมีเงินนะคะ
นั่นสิละเล็ดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่ไปได้ยังไง
จนกระทั่งสตมเขาเข้ามาในการเอาหมายสารเข้ามาจับกลุ่มแบบนี้นะครับ
แล้วก็ต้องสอบปากคำพนักงานเจ้าของโรงแรมด้วยนะ
หากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องก็จะดำเนินการตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ
บุกเข้าไปจับกลุ่มเมื่อเช้านะ